พอไปดูสวนผลไม้แล้วช่วงนี้อากาศบางที่หนาว
ไม่ได้มีการทำนานะคะบรรดาแม่บ้านเนี่ยเขาก็หาวิธีที่จะมีอาหารมาทานในครัวเรือน ครับ
มีวิธีการตกปลาแบบโบราณ ของชาวนาใน จังหวัดชัยนาทยังไง ครับ
เขาก็รวมตัวกันแบบนี้และที่สำคัญได้ปลาหรือไม่ได้ปลามีคาถาด้วย อ่าฮะ
เดี๋ยวจะมาท่องให้ฟังนะคะบรรดาแม่บ้านของชาวนาที่ว่างเว้นจากการทำนาในช่วงฤดูหนาวแบบนี้
เขาก็จับกลุ่มกันตกปลาหมอบริเวณคันนาค่ะที่อำเภอเมืองชัยนาธ
เขาใช้เบ็ดชิงหลิวเป็นเบ็ดไม้ไผ่โบราณเลยแบบนี้นะคะ
ในการตกปลาใช้ต้นทุนน้อยแต่เขาบอกว่าจะได้ปลาเยอะ
หากมีวิธีการตกที่ฉลาดและมีเหยื่อที่ดีก็จะสามารถได้ปลาเยอะ
และที่สำคัญมีคาถาด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านเขาก่อนนะ ครับ อ่าฮะ ปลาอะไรครับเป็นปลาหมอ อ๋อนี่คือปลาส่วนใหญ่จะได้เป็นปลาหมอ ปลาหมอจ้า จ้า เอาไปใส่เกลื
งไปต้ม เหลือตัวเล็กๆก็ไปทำปลาร้าจ้ะเนี่ย นี่คุณป้าเขาตกปลาเขาบอกวิธีเอาไปทำอะไรบ้าง
แต่คนที่จะมาบอกกล่าวคาถาก็คือคุณสุพัสราของเรา

กำเบ็ดกำปลากำเปล่าเน่าครัวหัวนึ่ง

กำเบ็ดกำปลากำเปล่าเน่าครัวหัวนึ่ง
นี่คำนี้เขาบอกว่าสืบทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นย่านะ
โดยใช้การกำกำจากด้านล่างขึ้นบนกดไล่ซ้ายขวาไปเรื่อย
แล้วก็ท่องคำที่คุณสุภาษาราท่อง

แล้วก็ลูบไป

กำเบ็ดก็คือได้แต่เบ็ดกลับบ้าน

กำเปล่าคือบ่อได้เหมือนกัน

เน่าครัวคือทำกินไม่ทัน
เน่าคาครัวคือมีเยอะมากไง
หัวนึ่งคือตัวใหญ่นึ่งแค่หัวก็พอ
แล้ว โอ้โห นี่แค่หัวก็อิ่มนี่แสดงว่าตัวใหญ่มาก

คือตอนแรกนี่เริ่มจากจับไม้

ไปมาตกได้ประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม
แล้วปลาหมอเขาตัวเล็กนะ สองถึงสาม กิโลกรัมนี่ก็เยอะพอสมควร

นะอะไรนะกำปลากำเป่ากำเบ็ดกำปลากำเปล่า กำเปล่าเน่าครัวหัวหนึ่ง
กำไปกำไปลูบไปกำเบ็ดกำปลากำเปล่าเน่าปลาหัวนึ่ง
เน่าป่าหัวนึกผมท่องคาถาถูก